คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะในดอนแดงจันติ๊บที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นนักพนันแล้วก็ถูกตำรวจสุธิศาลเข้าไปจับกลุ่มตัว
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการพูดถึงว่า
ตำรวจไปรุมทำร้าย จนเสียชีวิตหรือเปล่าอืม
แต่ว่าผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลตำรวจบอกว่าเสียชีวิตเพราะว่าหัวใจล้มเหลว
แต่ทางญาติเขาติดใจเขานำไปชนะสูตรรอบสองนะ
ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ปรากฏว่าผลการชนะสูตรรอบสองมันไม่ตรงกัน
มันบอกว่าในดอนเนี่ยถูกกระแทกด้วยของแข็งหลายครั้ง
มีร่องรอยฟกช้ำกระดูกซี่โครงก็มีร่องรอยฟกช้ำทั่วร่างกาย

ของในดอนแดงจันติ๊บเนี่ยแห่ไปเลย
ไปที่สนสุทธิศาลไปที่ทำเนียบรัฐบาล

แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าเหมือนผู้บังคับบัญชา
พยายามจะช่วยเหลือตำรวจที่ทำผิดหรือเปล่า

ญาติของในดอนแดงจันติ๊บผู้ต้องหาที่ถูกชุดสืบสวน
ตำรวจนครบาลสุธิศาลเจ็ดนาย
เข้าจับกลุ่มขณะเล่นพนันไฮโล
ภายในชุมชนรุ่งเรืองตอนปลายย่านห้วยขวาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ทางญาตินำศพไปตั้งเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือด้านหน้าสถานีตำรวจนครบาลสุทธิศาล

กับพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสุทธิศาล
เพราะทางญาติบอกว่านี่เกือบเดือนนึงแล้วนะ
ทำไมคดีไม่มีความคืบหน้า
นางกาญจนาแดงจันติ๊บก็บอกว่าพาศพน้องชายมา
เพราะต้องการมาร้องขอความเป็นธรรม
ให้ผู้กำกับการสถานีดูผลงานของผู้ใต้บังคับบัญชา
ที่ผ่านมายืนยันว่าตัวในดอนเนี่ยไม่เคยมีโรคประจำตัว
แต่ทำไมตำรวจออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีอาการป่วย

ซึ่งภายหลังจากเกิดเหตุทางครอบครัวได้รับการติดต่อให้ยอมความด้วย
แล้วก็มีคนขับรถวนไปเวียนมาหน้าบ้านหลายต่อหลายครั้ง

แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับตำรวจทั้งเจ็ดนายให้ถึงที่สุด
ทางครอบครัวบอกด้วยว่าทำไมผลการชนะสูตรสองครั้งสองคราสองรอบมันไม่เหมือนกัน
เพราะว่ารอบสองเนี่ยนำศพไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ผลการชนะสูตรเบื้องต้นบอกว่าในดอนถูกกระแทกด้วยของแข็งหลายครั้ง
มีร่องรอยฟกช้ำไปถึงกระดูกซี่โครงทั่วร่างกาย

แต่ผลการชนะสูตรของโรงพยาบาลตำรวจในการชนะสูตรครั้งแรก
ทำไมดูเหมือนว่ามันไม่ละเอียดสักเท่าไหร่
คล้ายกับพยายามปกปิดสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
แล้วก็ครั้งแรกบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากหัวใจล้มเหลว
ลองไปฟังเสียงพี่สาวของผู้เสียชีวิต

อยากให้เขามาดูว่าน้องเราเจ็บตรงไหน
วันนั้นที่คุณบอกว่าน้องเราเป็นโรคหัวใจ

มีรอยช้ำตามตัวตามหน้าอยู่เลย

การศึกษาก็ไม่ใช่น้อยพูดตรงเลย
คุณทำไม่ได้ยับยั้งชั่งใจเลยกับมนุษย์
ถ้าถามว่าโดนกับพี่น้องใครใครจะรู้สึกแบบไหน

เอาไอ้คนผิดมันมาลงโทษ
มารับสิ่งที่มันทำกับน้องพี่

น้องโดนเตะตรงไหนเจ็บตรงไหน
แล้วบอกว่าน้องเป็นโรคหัวใจล้มเหลวโรคหัวใจตีบตรงไหน

ญาติของในดอนคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะรอพันตำรวจเอกเติมเผ่า
จนถึงเที่ยงนะที่สนสุทธิศาสตร์นะคะ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับการติดต่อในการเข้าพบ
หลังจากนั้นญาติไม่รอช้า
นำศพไปร้องเรียนต่อนายกรัฐมนตรี
ผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาล
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคือไม่สามารถอนุญาตให้นำศพเข้าไปด้านในได้
แล้วก็ขอให้รีบเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ทันที
แต่ว่าเขาก็ได้ยื่นหนังสือเป็นการยื่นหนังสือ
แล้วก็ขอความเป็นธรรมเพราะว่าทางศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์บอกว่า
คือมันเป็นสถานที่ราชการเป็นธรรมเนียบรัฐบาล
คุณจะนำศพมาแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสม

พันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าก็ได้เรียกตำรวจชุดจับกลุ่มทั้งเจ็ดนายเข้าพบ
แล้วก็คุยกันนานกว่าสองชั่วโมงหลังจากนั้นออกมาเปิดเผยแบบนี้ค่ะ
บอกว่าพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหากับญาติของในดอน
ซึ่งการกระทำที่นำศพไปไว้ที่หน้าสอนอเนี่ยถือว่าเป็นความผิด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อย
ที่ตามกฎหมายมาตรานี้เนี่ยบอกว่าห้ามเคลื่อนย้ายศพโดยไม่มีเหตุอันควร
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
ซึ่งก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ฟังเสียงพันตำรวจเอกเติมเผ่าผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสุทธิสารนะคะ
เมื่อแจ้งข้อเก่าหาแล้วเนี่ยจริงแล้วเนี่ยทาง
ญาติคนตายบีดามันดาหรือญาติเนี่ยก็ควรจะมาพบกับภูมิกับโดยตรง
เพื่อจะพูดคุยกัน ไม่น่าจะดำเนินการอะไร อีกต่อไปแล้ว
ถูกไหมฮะเพราะเราให้ความเป็นธรรมหมดแล้วถ้าเกิดเราไม่ให้ความเป็นธรรมอย่างนี้ค่อยมาว่าเรา
บัญชาแต่ที่ดูเหมือนเรื่องมันล่าช้าเนี่ยเพราะว่าต้องรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียด
ซึ่งภายหลังได้รับผลการตรวจแล้วก็มีเหตุแห่งการเสียชีวิตที่ผู้ใต้บังคับบัญชาอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง
ซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาถ้าหากครอบครัวติดใจก็ควรมาพูดคุยกันโดยตรงไม่ควรทำแบบนี้นะคะ